สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านที่ไปร่วมสักการะแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอาจสงสัยนะคะ ว่าดอกไม้จำนวนมากนั้นจะไปอยู่ที่ไหน ล่าสุดเรื่องนี้มีการพูดถึงในสังคมออนไลน์ พร้อมมีภาพความสวยงามของวังสรานรมให้ได้เห็นกันด้วยค่ะ
สังคมออนไลน์แห่แชร์เรื่องราวจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก หญิงสิริ หลังเธอเลือกเดินเท้าจากท้องสนามหลวงสู่ถนนสนามชัย ด้วยการเข้าสวนสรานรม และสิ่งที่พบเจอเมื่อผ่านลานอเนกประสงค์ คือร่มเงาต้นไม้ใหญ่ที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมกำแพงดอกไม้ทอดยาวค่ะ เมื่อสังเกตเข้าไปใกล้ๆ พบว่าดอกไม้
ระยะไกลนั้นเป็นช่อดอกไม้ พานพุ่ม พวงมาลัย ที่ประสบกนิกรนำมาแสดงความอาลัย ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบริเวณข้างพระบรมมหาราชวัง โดยมีข้าราชการลูกจ้างกรุงเทพมหานครแล้วก็จิตอาสาเก็บรวบรวมมาอย่างดีในช่วงเวลาประมาณตีสองของทุกวันค่ะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่สวนสรานรมจะจัดเรียงแยกสีแล้วก็
ภทดอกไม้ในช่วงเวลาตีห้าค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้โพสต์ฝากถึงทุกคนที่นำดอกไม้ไปถวายสักการะ บอกว่าอยากให้ชื่นใจว่าดอกไม้ของคุณมิได้สูญสลายไปกับขยะ แต่ยังมีคนทุ่มเทกายและใจรับช่วงต่อ ที่ทำให้คุณค่าในความจงรักภักดียังคงงดงามต่อไปในสวนสรานรมแห่งนี้
พร้อมกันนี้ยังขอความร่วมมือของคนที่จะไปสักการะพระองค์ท่านด้วยดอกไม้หรือมาลัยให้ช่วยกันวางดอกไม้บนพานที่จัดเตรียมไว้เพื่อให้คนที่ตั้งใจทำความดีรู้สึกเหนื่อยน้อยลงค่ะ